คุณผู้ชมเมื่อวานี้เราเล่าไปแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้เรามาท้าพิสูจน์กันหน่อยเพราะว่าเราต้องการพิสูจน์หาความจริงว่ามันคืออะไร
เราไปตามมาหมดเลยนะ ค่ะ เอาทุกแบบแง่มุม ไล่ไปตั้งแต่นักมายากลก็ไปถาม อ่า
สางใดก็ไปถามฝั่งความเชื่อก็ไปถาม
ฝั่งเทคนิคก็ไปถามมา
ซูมภาพให้คุณผู้ชมดูแบบละเอียดเลยอะ
เอาทุกมุมแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ

เอาเล่าก่อนก็แล้วกันเผื่อบางคนเนี่ย

เขาไปที่สุสานสี่ร้อยศพที่นครราชศรีมานะคะ
เหมือนจะไปล่าท้าผีก็มีการเหมือนแบบ
ทำพิธีอะล้างหน้าศพ
จังหวะนี้จังหวะนี้เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้
อันนี้คือจังหวะหลอนที่ว่าเฮ้ยมันไม่มีใครอยู่แต่

เขาบอกข้างเนี่ยเป็นหลุมที่เพิ่งมีศพ

นี่แหละค่ะนี่คือต้นต้นต่อที่มาของคลิป

แล้วมันเห็นแบบโอ้โหมัน มุมกว้างแบบเห็นเลย มันแบบฟึดขึ้นไป
อยู่เหมือนมีคนดึงจากข้างบนขึ้นไปแบบนั้นน่ะนะคะ
ชื่อว่าแก๊งกลัวผีกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ย

โพสต์เอาไว้บอกว่านี่คือผีที่หลุมศพ
หลุมพักศพไร้ญาติสี่ร้อยศพ
ตอนที่เขาไปเนี่ยมีสองร้อยศพ

เจ้าที่เจ้าทางสารเจ้าพ่อแป๊ะกงอะไรเสร็จสับก็ทำการท้าพิสูจน์
พิธีกรรมเริ่มจากเส้นไหว้สัมภเวษีวิญญาณที่สิงสถิต
แล้วก็หลังจากที่ไหว้อะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย

เขาเตะเครื่องเส้นผีกระจายเลยบอกว่าตั้งใจลบหลู่

หวังว่าแบบเอาหลุมที่ข้างเพิ่งมีศพใหม่มาเลย

จังหวะเจอนี่วิ่งป่าราบวิ่งมาหาทีมงานเลยอะ
เพราะว่าก่อนที่ลงไปเอาน้ำมะพร้าวเทล้างหน้าศพคือทำเหมือนศพทุกอย่าง

พอวิ่งไปหาทีมงานเล่ากำลังจะเล่ายังเล่าไม่ทันรู้เรื่องนะคะ
เขาบอกว่าร่างของผู้ชายเสื้อขาวคนเมื่อกี้
เหมือนถูกดึงจากด้านหลังจนตัวปลิวล้มทั้งยืนอีก

อันนี้นี่จังหวะล้างหน้าศพ
จะได้ดูว่าผีมีจริงไหม

จังหวะนอนในหลุมแล้วมีคนดึงเสื้อใช่ไหม

ดึงเสื้อ อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะสงสัยอะไร
ลองพิมพ์ไลน์หน้าจอมาพิมพ์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์มา

แล้วก็หงายหลังไปเขาบอกตกใจกันมากทั้งทีมงานทั้งอะไรนะคะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา

เพื่อนไปแอบลากอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
มันก็จะมีสองฝั่งสองฝ่าย
เราส่งคุณติลงไปค่ะ

ก่อนอื่นไปคุยกับพี่สับปะเหลอที่เขาดูแลสุสานนี้ก่อนนะคะ
พี่น้อยค่ะเรียกว่าลุงน้อยก็ได้อายุแกหกสิบเก้าปีแล้ว

ลุงน้อยดูคลิปก็บอกว่าลุงว่าไม่เกิดจากวิญญาณหรอก
อันนี้คนทำแน่น่าจะใช้วิธีการอะไรบางอย่าง
ร่วมกับการตัดต่อเทคนิคการตัดต่อ
เลยทำให้คลิปออกมาเป็นแบบนั้น
แต่เอาจริงนะสุสานนี้มีวิญญาณจริงลุงเคยเจอ
ลุงดูแลทุกวันบางทีอยู่ได้ยินเสียงคนเดิน
ลุงอยู่คนเดียวทั้งสุสานใครมันจะมาเดินล่ะ
แต่การที่มาถ่ายทำรายการ
อยากเรียกยอดไลค์ให้คนมาดูให้คนมาติดตาม
แล้วมาลบหลู่รบกวนวิญญาณแบบนี้ลุงว่าไม่เหมาะสม
ผีมาดึงเสื้อจริงไหมครับพ่อ ก็ยังสงสัยอยู่ ผีทำได้ไหมพ่อทำถึงขนาดนั้น ครับแต่ทำแบบที่ยูทูบเบอร์เขาทำมัน ผีผีนี่มีอยู่ทำได้อยู่ แต่ว่ามันจะ ดึงหรือไม่ดึงกันยังไม่รู้กันแหละ คิดว่าไอ้สิ่งที่ยูทูบเบอร์เขาเจอเนี่ย จริงหรือไม่จริงครับ ก็ จริงนี่เนี่ย

ผมว่า ครับ มีความจริงครับมาลบหลู่เขานั่นแหละเขามามาอยู่ อ๋อไม่จริงใช่ไหมพ่อ
ล่าสุดเจ้าของพื้นที่อย่างมูลนิธิฮุกสาม
บอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิด

เพราะถือว่าบุกรุกเข้ามาไม่ได้ขออนุญาตเขา
ค่ะนอกจากนั้นนะคะติบอกว่าเดี๋ยว
คุณอรัชพรจะหาว่าไปแต่ตอนกลางวัน
ติบอกเนี่ยหัวค่ำเดี๋ยวผมจะทดลองให้
เดี๋ยวผมจะลองทดลองดูอยากจะให้รู้ทั้งสองอย่างเลย
ตอนที่นอนอยู่บนโลงแล้วก็ดึงเสื้อใช่ไหม
กับตอนที่ยืนแล้วก็มีผีมาดึงจากข้างหลังใช่ไหม
ติลองสองอย่างเลยติบอกว่าติก็ขอขมาอะไรก่อนนะ
ก่อนที่จะทดลองนะคะใช้เส้นเอ็นบางแบบนี้ค่ะ
ติดกับเทปเห็นไหมคะเทปใสแล้วก็ติดไว้บนเสื้อ

ไม่ใช่ไม่ใช่จะลองดึงเสื้อดู
เอาเส้นเอ็นเอาเทปแล้วก็ติดไว้บนเสื้อแบบนี้
นี่นะคะ แล้วก็ให้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็นอนลงไป
แล้วก็ทีมงานอีกคนก็ถือที่ปลายเส้นเอ็นแบบ
เอาไว้คอยกระตุกแล้วคอยคอยกระตุกอะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ว่าจะเหมือนกับคลิปต้นฉบับหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ลงมาอยู่กันในหลุมศพแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองนอนดูว่าจะมีอะไรมาดึงเสื้อเราหรือเปล่านะครับผม

สาม สี่ ห้า อืม อ้าวก็คล้ายไหม
ก็คล้ายแต่ว่าอาจจะติดเอ็นบางไปหรือเปล่า
กระตุกนิดนึงก็หลุดเลย ใช่ใช่
ใช่เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าติบอกว่าที่ทดลองทำดูเนี่ยนะก็เป็นลักษณะที่ชาวเน็ตสงสัยว่าเอ๊ะใช้เอ็นหรือเปล่าใช้สก๊อตเทปหรือเปล่า

เขาอาจจะติดเอ็นหลายเส้นไหมหรือยังไง

ตัวปลิวเลยใช่ไหม ติบอกจังหวะเนี้ย

ว่าจะหงายหลังไปไหมเอาลองดูติหน่อย ที่ยูทูบเบอร์
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง

สังเกตอีกข้อหนึ่งที่เรามาเฉลยแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมดูว่าทำ

กำลังตกใจแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยเมื่อกี้นะอะไรอย่างนี้

ฝั่งขวามือคุณตินักข่าวของเรา

มีคนดึงก็คือใช้เอ็นเหมือนกันเอ็นบาง

งานที่อยู่ไกลไกลอะไรแบบเนี้ยอันนี้ติหงายหลังอันนี้เขาหงายหลัง
แต่ฝั่งนี้มันมีความรู้สึกเหมือนแบบมีแรงดึงเสื้อใช่ไหมฝั่งของกลุ่มยูทูบเบอร์
แปลว่าติก็ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งจังหวะการหงายหลังมันต้องแบบอีกนิดนึง
มันต้องมีแรงดึงแบบว่าหงายไปนิดนึง
เนี่ยค่ะก็ลองเปรียบเทียบให้ดูแหละ
เป็นสก๊อตเทปมีคนดึงหรือเปล่าติบอกเลยลองทำให้ดูซะเลย
อันนี้เป็นการทดลองจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ
แล้วก็ไลน์หน้าจอบอกว่าสังเกตดูช็อตดีๆช็อตที่ยูทูบเบอร์ลงไปนอน
ในหลุมเสื้อเปียกเพราะว่ามีการล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าว
แต่ช็อตที่เล่าวิ่งมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าโดน
จากคุณผู้ชมนะคะทีนี้เราไปฟังเสียงความคิดเห็นจากนักมายกลกัน
คุณเบิ้มลูกโป่งนะคะนักมายกลเราส่งคุณนฤทธิไปถามว่า
พี่เบิ้มถามจริงเลยในทางมายกลมันทำได้ไหม
แล้วพี่มองว่าคลิปนี้ผีหรือไม่ผี
คุณเบิ้มบอกว่าเอางี้เรื่องความเชื่อผมไม่แตะ
ไม่ลบหลู่ละกันคนอยากเชื่อเขาก็อาจจะเชื่อ

เอาเป็นว่าผมขอจับข้อพิรุษจากคลิปที่ผมได้ดูก็แล้วกันนะว่า
บรรยากาศเอ่ยบรรยากาศแวดล้อมสถานที่ต่างมันดูจงใจเกินไป
ไหนจะมุมกล้องหรือแม้กระทั่งสีของวีดีโอ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยในทางเทคนิคมันทำได้นะ
ทีนี้ระหว่างที่คุณนฤทธิสัมภาษณ์พี่เบิ้ลอยู่เนี่ยนะคะ
พี่เบิ้มบอกว่าผมเนี่ยเป็นนักมายกล
สิ่งที่คนในคลิปนั้นทำได้ในทางของมายกลผมก็ทำได้เหมือนกันนะ
เขาบอกว่าดึงจากพลังงานธรรมชาติ
อย่างเช่นการเรียกเสียงนกกาให้ร้อง
พลังงานอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นกับคุณนฤทธิ์
แล้วพี่เบิ้มลองทำให้ดู ลองไปดูกันหน่อยค่ะ ค่ะ มายากลนี่มันมีมันสามารถทำได้ไหม โอ้โหเยอะเลยฮะ เยอะเลยเนี่ยอย่าง
อย่างเนี้ยผ้าเนี่ยเอาเราเริ่มจากคล้ายคล้ายคลึงก่อนนะฮะผ้าเนี่ยสีดำ
ด้านหน้าด้านหลังนะ ฮะไม่มีอะไรเลย อันนี้คือไม่มีอะไรเลย
นะฮะเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเราวางไว้นะฮะบนโต๊ะนี้บนโต๊ะนี้ไม่มีอะไรนะ

เราจะดึงจิตวิญญาณต้นไม้ต่างๆแล้วกันเข้ามาอยู่ในผ้าดูนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่อีกทีนึง อีกทีนึง โอเค นะฮะ
มันไม่มีอะไรจริงๆนะคุณผู้ชม เอาใหม่ อืม ดูนะฮะ
โอเค เฮ้ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็คือหลักการของมายากลนะฮะ
ผมจะเล่นกลชนิดหนึ่งให้ดูนะครับให้ไปดูว่านี่คือมายากลนะครับ

ดูดีๆธรรมชาติของป่าที่เราอยู่กันตรงนี้
ป่ามีพลังงานดูดีๆ

เอ้าเหรอ เล่นกล
เล่นกลเล่นกลเนี่ยฮะมันมีแค่นี้
นี่คือมายกลก็ยังย้ำว่านี่คือมายกล
อันนี้บอกก่อนว่านาริสไม่ได้เตรียมกับพี่เบิ้ลนะคะ

สิ่งที่ตาเห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงก็ได้
อย่างที่เขาบอกว่ามันคือเทคนิคในเชิงของมายกล

นาริสบอกพี่ผมผมไม่มีอะไรติดอยู่ที่ตัวจริง

ผมก็งงว่าเสื้อมันเลิกขึ้นมาได้ยังไง
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะพี่เบิ้ลฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้
สิ่งที่เห็นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนในคลิปแก๊งนั้นแหละ
เพราะว่าเขารู้ดีว่าเขาทำอะไรลงไปหรือไม่ได้ทำ
ค่ะ ก็เหมือนที่พี่เบิ้มบอกแหละ
ก็เอาจริงแล้วไม่ได้จะไปลบหลู่เรื่องของความเชื่อหรืออะไรนะ
แต่เราก็แค่ทดลองทำตามคำแนะนำของหลายคนที่เขาเห็นคลิป
เอาลองดูซิเป็นเทปไหมเป็นเอ็นไหมเอ๊ะเป็นมายกลไหม
อะไรอย่างนี้แล้วก็เลยทดลองหาให้หมด
ทีนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

ทีมข่าวก็ไปถามหมอปลานะคะบอกว่าหมอปลาเห็นแล้วใช่ไหม

หมอปลาว่ายังไงผีหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าไม่ใช่ผีแน่นอน

เรียกยอดคนดูเรียกยอดติดตาม
เรียกยอดไลค์สร้างความบันเทิง
หมอปลาขอยืนยันอีกทีว่าไม่ใช่ผี
จากภาพคลิปที่เราได้เห็นที่เขาถ่ายมาเนี่ย
คือให้แค่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมการดึงเสื้อเนี่ย
มันเหมือนมีอะไรดึงไปมันเหมือนมีเส้นอะไรดึงอะ
มันเหมือนลักษณะใช้เชือกดึงนะ
ซึ่งมองดูแล้วมันเป็นแค่ผีทิพย์ดึง

คอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามนะ
เพื่อให้ช่องของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ถามว่าภาพนั้นมันคือมันคือผีเหรอ

นั่นคือเส้นเอ็นมากกว่านะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าทำเพื่อความบันเทิง
อย่ามาดามอ้าย เห็นกับโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ซึ่งการทำในลักษณะนี้ มีสองอย่าง

สุดท้ายไปดูในเชิงเทคนิคเลยก็แล้วกัน
หลายคนบอกว่าตัดต่อหรือเปล่าใช่ไหม

เอามาขยายในหน้าจอคอมพิวเตอร์ใหญ่เลยนะคะ

มันเป็นยังไงบ้างนี่นี่จังหวะนี้พอขยายภาพใหญ่ดูจะเห็นว่าตรงจุดที่นาริสชี้อยู่เนี่ยค่ะ
มันเหมือนมีการเบลอภาพเนี่ยจะเห็นเป็นรอยเบลออย่างชัดเจนเลยตรงขอบเสื้อเห็นไหมคะ
เห็นไหมที่นาริสชี้วงวนอยู่นั่นน่ะมันเป็นรอยเบลอของขอบเสื้ออยู่
ผมเห็นพิรุธหลายอย่างเลยคือบางทีมันมีช็อตจำ
ช็อตจ้ำหรือว่าภาพมันมีการกระโดดตอนช่วงดึงเสื้อลง
เหมือนเป็นการข้ามเฟรมภาพไปเฟรมนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เรื่องร่องรอยการเบลอภาพก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน
ลองฟังเสียงตัดต่อเราหน่อย

พอปล่อยปุ๊บแล้วมันมันเด้งลงมาข้างล่างเลย เหมือนคัดเฟรม
คือมันไม่ต่อเนื่องใช่ใช่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่สมูท
เหมือนถ้าเราลองดึงเสื้ออยู่อย่างเงี้ย แล้วเราปล่อยเสื้อลง
มันก็ต้องแบบมันมันใช่มันต้องมีแบบที่แบบช่วงตกมาบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ที่มันแบบใช่มันสับเลย เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ
ลอง play ก่อนทีหนึ่ง ปึ๊บเนี่ย อ่า
อันนี้ทีละเฟรมนะเคาะทีละเฟรม เคาะทีละเฟรม
เนี่ยเนี่ยฮะใช่ปุ๊บลงมาเลยใช่
พอสโลดูแบบนี้แล้วก็เห็นชัดเหมือนกันนะว่าเออ
มันมีความแบบคลาดเคลื่อนกันอยู่อะ
ทีนี้ค่ะสายลี้ลับเขาว่ายังไงบ้างมีหลายท่านนะคะสายผีสายลี้ลับอะ
พี่ป๋องกระพลค่ะพี่ป๋องก็บอกว่าดูคลิปแล้วตื่นเต้นดี
แต่ถ้าถามว่าเป็นของจริงหรือปลอมตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่บังคับนะคะ
เออเอางี้ฮะคือผมดูทุกทุกข่าวแหละดูทางช่องไทยรัฐทีวี
แล้วก็ดูเรียกว่าทุกข่าวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลึกลับลี้ลับนะครับ
ฟังอย่างที่อย่างที่บอกก็คือดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความบันเทิง
ดูแค่สนุกจบแล้วก็จบกัน
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังคุณออสบัณฑิตทองดีทำหนังผีหลายเรื่อง
เรื่องเฮียนมหาลัยสยองขวัญหลายเรื่องเลยอะค่ะ
เราถึงขั้นให้ผู้กำกับดูอะ ลองดูว่ามันมีการตัดต่อหรือเปล่า
หรือมันอะไรยังไงเอาลองฟังผู้กำกับดูหน่อยค่ะ
ถามว่าส่วนตัวนะครับส่วนตัวบอกกันเลยว่าไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ
คือเราไม่ได้วิจารณ์อะไรแต่ส่วนตัวไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
เช่นลบสลิงหรือลบเส้นเอ็นมันทำได้ง่ายมาก
แล้วอย่างที่ผมสังเกตคือว่าถ้าเกิดเป็นผีจับเสื้อจริงต้องมีการขยุ่ม
ถ้าเป็นคนมนุษย์เราจับเสื้อดึงขึ้นอย่างนี้มันจะมีรอยขยุ่ม
แต่นี่มันเหมือนมันเหมือนจับอย่างนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าอ่าน่าจะเป็นถ้าให้
ก็คือคิดว่าคงมีการการทำตัดต่อนะคือการการลบลบอะไรสักอย่างที่ที่ดึงขึ้น
แต่เพราะกล้องก็นิ่งด้วยครับที่ทำให้ลบง่ายมาก
ทำให้การทำกราฟิกพวกนี้มันยิ่งง่ายเข้าใหญ่เพราะกล้องอยู่นิ่งก็เลยคิดว่าส่วนตัวไม่เชื่อ ส่วนคุณแจ็คคุณจิวค่ะกูรูกุมารทองชื่อดัง
ก็บอกกับเราว่าส่วนตัวไม่เชื่อนะคะแต่
ลงก็พอได้ดูคลิปแล้วลองไปทำดูน่าจะใช้เทคนิคมากกว่าเพราะว่าจากประสบการณ์เคยไปอยู่ป่าช้ามาก่อน
เคยไปป่าช้าเป็นประจำถ้าผีมาจริงผีไม่ทำแค่นี้หรอก

ส่วนอีกสายหนึ่งนะคะสายมืดไปเลยก็แล้วกันเนรนแอร์ค่ะ
แม้แต่เนรนแอร์ยังบอกเลยว่าเนี่ยไม่จริงลบหลู่
เอาผีมาหากินแบบนี้ระวังให้ดีเถอะ
ความเชื่อคนเราอะนะอยากจะลองอยากจะรู้อยากจะเห็นนะ
หรือเหมือนลูกไม่เห็นโรงศพลูกไม่หลั่งน้ำตานะครับนะฮะ
ความเชื่อมีจริงครับผีมันมีจริง
ศัยศาสตร์มันมีจริงแต่ว่าเราจะไปลอง
ครับยังเฮียนอยู่ครับเรามีความเชื่ออยู่แล้วเนี่ยอยากจะไปลบหลู่เขาดีกว่าฮะ
นะฮะจะแยกแยะนะฮะเหมือนเป็นการไปลบหลู่นะครับจิตวิญญาณนะฮะ
สักวันหนึ่งดวงดาวตกเมื่อใดนะครับนะ อันตรายนะครับ ที่
เหมือนคนที่ไปลองผีลองอะไรเยอะแยะตายเพราะผีเยอะแยะฮะบางทีกลับมาอุบัติเหตุตายก็มีเยอะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะคะขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อย สักเท่าไหร่คุณผู้ชม